คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่แฟนคลับของแม่พึ่งพุ่มพวงกันบ้างดีกว่า

อย่างล่าสุดนะคะเขากลับมาจากญี่ปุ่นมาที่เมืองไทย
มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เลยชวนคุณอาไกรสอนค่ะ
รวมไปถึงน้องเพชรลูกชายของแม่พึ่งเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วยนะคะ

บันเทิงไทยรัฐเลยขอไปอัปเดตถึงงานใหญ่ปีนี้
ครบรอบยี่สิบเจ็ดปีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
รวมไปถึงผลงานเพลงของน้องเพชรที่ปีนี้ตั้งใจจะออกนอกกรอบ
หลุดจากเงาของแม่พึ่งให้ได้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ปีนี้เหมือนเดิม วัดภาษี กับวัดทับกระดานสุพรรณบุรี
แต่วันที่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
น้องเพชรล่ะคะตอนนี้ก็ทำปีนี้จะมีเพลงเพลิงอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก็
คุยคุยเรื่องเพลงอยู่นะครับก็อาจจะมีการฉีกแนว
ฉีกแนวออกไปเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยดูว่าจะเป็นลักษณะไหน
ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คุยกับอาจารย์เพลงอยู่หลายท่านเหมือนกัน
และอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนงง
กันเหลือเกินกับข่าวลือที่ว่าเพชรเลิกกับแฟนสาว
เพราะว่าไม่เห็นว่าทั้งคู่ลงรูปด้วยกัน
แถมวันรับปริญญาของแคทเนี่ยเพชรก็ไม่ได้ไป
วกกับมีคนตาดีเห็นแคปไปกับหนุ่มไฮโซคนอื่นอีกด้วย
ตกลงแล้วทั้งคู่ยังเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าไปฟังกันชัดเลยค่ะ
น้องน้องแคทก็แฟนผมแหละครับครับก็ยังทุกอย่างก็ยังปกติอยู่ครับผม
เราไม่ค่อยลงรูปคู่ด้วยกันเท่าไหร่

แต่ว่าบางทีสมมุติว่าส่วนใหญ่รูปคู่ที่จะลงเนี่ย
คือเป็นรูปที่สมมติประเด็นงานชนกัน
ก็แค่มีการถ่ายรูปเอาไว้จริงไม่ได้มีอะไร
ยืนยันว่ายังคบกันเหมือนเดิม
นะคะคุณผู้ชมอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นในโซเชียลซะหมดนะ